อีกเรื่องหนึ่งจากการตรวจสอบเรื่องของการทุจริตเงินของคนไร้ที่พึ่งกันบ้าง
คุณผู้ชมจากการตรวจสอบเนี่ยที่ขอนแก่นก็พบว่ามีคนได้เงินไม่ครบตามสิทธิ์ด้วยนะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปทเขตสื่อ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบการทุจริตการจ่ายเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อย
ของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดขอนแก่นจนพบว่ามีมูลความจริง
ก็มีการตั้งคณะอนุกรรมการปปทลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างต่อเนื่องครับ
ล่าสุดจากการสอบถามนางสาวดวงฤดีสมวงศาอายุห้าสิบปี
ประธานกลุ่มอาชีพประดิษฐ์วัสดุจากผ้าบ้านเขื่อนหมู่สี่นะฮะที่ตำบลบ้านเหล่าอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
พร้อมสมาชิกก็เปิดเผยให้ฟังบอกว่า
ได้ไปร้องเรียนต่อสำนักงานปปทเขตสี่เมื่อช่วงตุลาคมปีที่แล้ว
หลังเจ้าหน้าที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งขอนแก่นนำเอกสารใบสำคัญการรับเงินของกลุ่ม

โดยระบุว่าสมาชิกกลุ่มเซ็นรับเงินรายละ สามพัน บาท ซึ่งอันนี้ไม่เป็นความจริง
เพราะทางกลุ่มได้รับเงินอุดหนุนจากศูนย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยเพียง สามหมื่น บาท ไม่ใช่ เก้าหมื่น บาทตามที่เอาใบเสร็จไปให้
ซึ่งหลังจากร้องเรียนไปเจ้าหน้าที่ปปทเขตสี่ก็ลงพื้นที่ไปสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
ขณะที่พลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะบอกว่า
ความคืบหน้าการตรวจสอบทุจริตเรื่องของเงินช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่ง
ตอนนี้ได้หารือกับพลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในเรื่องของกระบวนการตรวจสอบการทุจริต
ซึ่งทางกระทรวงยุติธรรมยินดีให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่หากได้รับการประสานงานมา
ส่วนที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปทไม่เปิดเผยรายละเอียดการตรวจสอบนั้น
เห็นว่าทางปปทก็มีขั้นตอนการทำงาน เช่นเดียวกันกับในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่มีขั้นตอนการตรวจสอบ
ซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าใครผิดใครถูก เพราะต้องรอให้คณะกรรมการในส่วนของกระทรวงนั้นชี้มูลมาก่อนนั่นเองค่ะ
เช่นเดียวกันกับในส่วนของปปทที่มีการแถลงข่าวว่าพบกรณีที่มีประชาชนไม่ได้รับเงิน แต่ว่าต้องมีการตรวจสอบต่อนะครับว่าถึงสาเหตุที่ประชาชนไม่ได้รับเงิน หรือมีการเซ็นรับแล้วหรือไม่